ไปข้างหลังนี้หลายคนบอกงงมาก

เขาอมเทียนเนี่ยหนึ่งคือปริศนธรรม
หรือสองเนี่ยมันเป็นการแฉ
ผลประโยชน์ทับซ้อนผลประโยชน์เรื่องของทุจริต

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีอยู่ดี
มีการแฉเรื่องอมเทียนฮะ
วัดแห่งนี้อยู่ในพื้นที่ของสัตหีบ

หลายคนสะดุดตามองมาจากดาวอังคารยังเห็นเลย

อยู่บนสาราหลังคาสาราการประเรียน
เด่นเป็นสง่าแบบนี้ตั้งคำถามทันที

ตั้งใจจะแฉให้ชาวโลกรู้ใช่ไหมว่า

เทียนมองได้ว่าอมเงินอมทองอมปัจจัยหรือไม่
หรือสองอมเทียนเนี่ยคนมันก็คิดนะ
คิดไปในเรื่องของไอ้พรหงพรหับอะไรอมทงอมเทียน

เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของพระบางรูปในวัดแห่งนี้
เลยถูกแฉผ่านหลังคาสาราการประเรียนหรือไม่

สองเรื่องนี้จะเป็นเรื่องไหนก็ตามทีมันจะใหญ่ทั้งคู่ฮะ
หรือจะเป็นเรื่องของปริศนธรรม

ไม่เจอทีมข่าวก็เลยพยายามหาคำตอบ
หาพระก่อนจากหาพระพระท่านชี้ไป
หาใครหานักผู้รับเหมา
ผู้รับเหมาก็ไปเจอลุงอนัญชัย
จันทรดา จันทดาวัน
ลุงอนันตชัยเนี่ยอายุห้าสิบแปดปี
แกบอกว่าแกรับงานมาจากทางท่านเจ้าอาวาสวัดนาจอมเทียน
ให้มาเขียนป้ายวัดนาจอมเทียน

ให้เขียนบนหลังคาว่าวัดนาจอมเทียน
วัดนาจอมเทียนตอนนี้เขียนได้แค่อมเทียน
ไม่แล้วทำไมไม่เขียนจากข้างหน้ามา
คือเวลาวางบรรทัศน์เนี่ยเขียนจากข้างหลัง
เพราะว่าไซส์งานมาอยู่ทางด้านขวา
เวลาขึ้นขึ้นขวาก่อน

ขวาก่อนเพื่อที่จะทำให้ขวามัน แห้งก่อน อ๋อ อ๋อ

ตอนนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับเรื่องของปริศนธรรม

อมทงอมเทียนเมถุนอะไรไม่เกี่ยวเลย
ปุ้ยกลับบ้านชนบุรีเปล่าไปดูวัดนี้หน่อย
เดี๋ยวอยู่ใกล้บ้านเลยเดี๋ยวไปดูให้
ช่วยไปตีพี่เขาทีหนึ่ง
ขาดคำว่าวัดนาแล้วก็จอจาน
มันจะออกทันทีว่าวัดนาจอมเทียน
แล้ววัดแห่งนี้คือวัดนาจอมเทียน
แต่ที่พี่เขาเขียนคือเขียนจากข้างหลังมาข้างหน้า อม

หลายคนก็บอกว่างานนี้ต้องมีเฮแน่
ต้องมีการแฉเกิดขึ้นดูมองจากฝั่งตรงข้ามยังเห็นเลยอะ
โอ้โหสุดท้ายแล้วอ๋อไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องปริศนธรรม

ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเมถุนแต่ประการใดฟังผู้รับเหมาอีกทีก่อน

ขึ้นนั่งร้านฝั่งนู้นก่อนไงก็เลย อ๋อ มาทางนี้

ตอนนี้มันก็เลยค้างอยู่คำว่าอมเทียน

ขึ้นนั่นแล้วฝนมันตกช่วง อ๋อ
มันอมมาหลายวันจนชาวบ้านเขางงไงครับ

ตกลงเขียนคำว่าวัดนาจอมเทียนนะ

ไอ้ที่อมมาหลายวันแล้วไม่ต้องอมต่อไป

พอแล้วฮะ คำนวณเอาไว้เรียบร้อย พอนะ อ๋อ
แต่ไม่รู้อะไรดนใจให้เขียนจากข้างหลังมาข้างหน้า

ตกลงไม่เกี่ยวข้องอะไรนะเรื่องเมถงเมถุนไม่เกี่ยวแล้ว
สรุปจะเขียนว่าวัดนาจอมเทียน

โหนึกว่าเรื่องอะไรโอนเทียน

ในวงการศาสนาสรุปไม่มีอะไรนะคะ